นำเสนอข่าวผู้ชายคนหนึ่งเขาพยายามจะง้ออดีตภรรยา
แต่ง้อไม่สำเร็จล่าสุดก็ตามไปหาที่ทำงานที่โรงพยาบาล
ระหว่างที่อดีตภรรยานั้นไปเต้นออกกำลังกายอยู่สุดท้าย
สิ่งที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือเอาปืนยิง
อดีตภรรยาจนบาดเจ็บแต่ว่าคนที่เขาไปหลบด้านหลัง
คือเพื่อนร่วมงานเป็นแม่บ้านเสียชีวิตเลยนะ

คุณผู้ชมดูภาพนี้อันนี้คือลานจอดรถของโรงแรม
ซึ่งทางด้านของคนเจ็บกับผู้ตายเขาทำงาน

กุมภาพันธ์สักประมาณหกโมงเย็น
นายรักษาอายุหกสิบสองปีเดินเข้าไป

นะฮะแล้วอีกกล้องมุมนี้จับกลุ่มจับภาพเอาไว้ได้นี่นี่นะฮะ
จะเห็นผู้ตายกับคนเจ็บอยู่ในภาพนี้
ขณะที่ทางด้านของคุณสุรีรัฐ
อายุสี่สิบเจ็ดปีอดีตภรรยาเนี่ยมุมซ้าย

เต้นออกกำลังกายนี่กางเกงขายาวเสื้อเหลือง

นายทางด้านแล้วก็มีอีกคนนึงคือคุณสุขสม
คือป้าติ๋มป้าติ๋มเขาทำงานเป็นแม่บ้านของโรงแรม

สักพักคุยไปคุยมานี่เอาปืนมาจ่อยิงเลย
ยิงเสร็จปั๊บคนเจ็บเนี่ยอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุ
วิ่งไปหนีอยู่ข้างหลังนางสุขสม
แต่ว่าทางด้านผู้ก่อเหตุก็ยังตามไปยิง
นางสุขสมวิ่งหนีแต่ว่าคนก่อเหตุ
ตามมายิงนางสุขสมจนเสียชีวิตไป
นี่ครับเราทำลูกศรไว้ให้นางสุสมกำลังจะวิ่งเข้ามาด้านใน

ผู้ก่อเหตุยังไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงจนเขาตายคุณผู้ชมครับนะฮะ
ทีนี้จากภาพเราเห็นชัดเจนว่ามันก่อเหตุแบบไหนอย่างไร
นายรักษาเนี่ยตอนแรกเหมือนพยายามจะพูดคุยแต่ดันเอาปืนมาด้วย
แล้วก็ก่อเหตุสลดขึ้นมานะครับนะเอาปืนยิงใส่เลย
ทำให้อดีตภรรยาบาดเจ็บนะแล้วก็ป้าติ๋มซึ่งเป็นเพื่อนเนี่ยเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ตามไปนะฮะตำรวจก็ตามไป
ว่าผู้ก่อเหตุนั้นเข้าไปหลบหนีนะฮะเข้าไปหลบหนีอยู่ที่บ้านหลังนี้

นะฮะหลานสาวเนี่ยนะฮะอยู่ที่บ้านหลังนี้ผู้ก่อเหตุไปหลบอยู่ที่บ้านหลานสาว
สุดท้ายตำรวจสพท่าเรือของอายุทยาก็ตามไปปิดล้อมกดดัน
สุดท้ายก็ให้ลูกชายมาช่วยเกลี้ยกล่อมจึงยอมมอบตัว
ก็เลยเป็นภาพการจับกลุ่มเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอภาพไปนะครับ
หลังจากจับกลุ่มมาได้เอาไปสอบสวนยอมรับสารภาพเลยว่า
ที่ทำเนี่ยครับแค้นใจเหลือเกิน
เพราะอะไรอดีตภรรยามีชายอื่น
แล้วเชื่อว่าป้าติ๋มเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ย
กีดกันไม่ให้เขากลับมาคืนดีกัน
ก็เลยโกรธทั้งเพื่อนทั้งเมียตัวเองนะฮะ
ขณะที่อดีตภรรยาตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วให้ปากคำได้บอกว่า
โอ้โหฉันก็เลิกกับเขามาเป็นปีแล้ว
ยังตามมารังความจะมาขู่เอาชีวิต
จะมาขอคืนดีก็ไม่อยากจะคืนดีแล้ว

คิดว่าอดีตสามีจะเข้ามาพูดคุยกันเฉย
ว่าทำไมไม่ยอมคุยด้วยทำไมไม่อะไรอย่างนี้

เธอเองก็พยายามจะวิ่งหนีส่วนป้าติ๋มเองอะ
เขานั่งอยู่โดนยิงไปหลายนัด
ตามไปยิงซ้ำจนเสียชีวิตอีกนะครับ
คดีนี้ตำรวจต้องทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่หน้าโรงแรมแทนที่หน้าโรงพักแทนนะฮะ
แทนโรงแรมเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะถูกรุมประชาธรรม
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็โกรธแค้นญาติของผู้ตายก็โกรธแค้น
สุดท้ายนายรักษาโดนแจ้งไปสามข้อหา
คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
พยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืน

โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ